คุณฟิล์มค่ะคุณฟิล์มนะคะ
คุณฟิล์มธนพัฒน์หรือว่าบอสวสินจากละครเขาที่ฮอตเนี่ยคุณผู้ชม
เซอร์ไพรส์ค่ะเรียกว่าเก้งกวางชะนีกรี๊ดแตกกันเลยทีเดียว

ใช่นะคะเพราะว่าคอนเสิร์ตนี้นั่นแหละค่ะ
อย่างที่บอกมีพี่ทาทามีพี่เจมส์แล้วนางมา

ใช่พี่ทาทาเป็นคนชวนมาเองเลยนะคะ
แล้วก็ร้องเพลงหยุดหยุดชีวิตนี้นะคะ

ว่าเขาเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันนะคะ

ก็เซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าบอกใครไม่ได้เหมือนกัน

คือต้องบอกว่าความฝันของผมอะ

แล้วมันเป็นความฝันหนึ่ง
ที่มันสำเร็จไปแล้วอีกในอีกระดับหนึ่ง

ที่พี่ให้ผมไปยืนอยู่ข้าง

เชื่อไหมว่าผมรู้สึกว่าหัวใจมันจะหลุดออกมา
ค่ะเข้าใจเข้าใจเพราะว่ามันไม่เคยนะครั้งแรก

ผมรู้สึกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่มาก

คอนเสิร์ตใหญ่ระดับประเทศขนาดนี้นะคะ
ตอนขึ้นคอนเสิร์ตเขาขึ้นบนจอนะครับ

ก็รู้เลยว่าต้องมีแขกรับเชิญเป็นบอสวสินอย่างแน่นอน

ขึ้นของน้องฟิล์มนะคะตอนนี้คือไม่ได้จำ
ชื่อว่าฟิล์มแล้วเรียกติดปากว่าบอสบอสบอสวสินพอพูดถึง